คุณผู้ชมคะส่วนอุบัติเหตุนี้ค่ะเป็นเรื่องที่น่าแปลกที่มันไปสอดคล้องกับอุบัติเหตุที่คุณภาคภูมิเล่าไป คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เชียงใหม่คือรถพยาบาลค่ะรถพยาบาลคันนี้ประสบอุบัติเหตุก็คือ ถูกกระบะ เบี่ยงมาชนแล้วรถพยาบาลคันนี้เนี่ยโอ้โหหมุนหเหรอฮะ ครับ ลายตลบ อย่างที่เห็นแล้วก็ไปชนรถอีกสอง โอ้
ที่ที่ฉันบอกว่าสอดคล้องกับอุบัติเหตุที่คุณผู้ชมที่ฟังคุณพักภูมิเล่าไปเนี่ยก็เพราะว่ารถพยาบาลคันนี้เพิ่งไปส่งศพจากเหตุการณ์ที่คุณพักภูมิเล่าว่ะค่ะไปส่งศพที่ภูมิลำเนาที่ปทุมธานีแล้วกลับมาที่เชียงใหม่แล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุนี้แล้วคนขับรถพยาบาลคันนี้บอกว่ารถพยา
ของบริษัทเอกชนนะคะถูกรถกระบะเนี่ยพุ่งชนแล้วก็หมุนไปเลยเป็นทางลอดอุโมงค์แม่คาว
ถนนสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีวงแหวนรอบสองอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
พลิกตะแคงข้างอยู่ข้างถนนอันนี้จังหวะที่เกิดเหตุเดี๋ยวดูสภาพรถอีกทีนี่นะคะ
อยู่ริมถนนแบบนี้ มีรถยนต์อีกสองคัน
ก็อยู่ในสภาพพังยับทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังนี่ค่ะ
รถพยาบาลตะแคงอยู่แบบนี้เลย ทีนี้รถกระบะที่ไปชนนะคะ ครับ
ก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันนี่นะคะรวมแล้วทั้งหมดสี่คันนะคะ
เหตุการณ์นี้ครับมีคนเจ็บสามรายกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล
นายอดุลสิงคำเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะก่อนเกิดเหตุก็ขับรถมาในช่องทางเลนขวา
รถกระบะเนี่ยมาชนด้านข้างรถค่ะรถกระบะอยู่เลนซ้าย
พอมาชนปุ๊บรถพยาบาลเสียหลักพลิกตะแคงอยู่ข้างถนนเลย
โชคดีตอนนั้นไม่มีผู้ป่วยอยู่ภายในรถพยาบาลนะคะทำให้ไม่มีใครบาดเจ็บ
แต่แฟนสาวของคนขับเขานั่งมาด้วยนั่งอยู่ข้างเขาก็มีแผลตลอกถลอกตามตัว
กู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยค่ะ ซ้ายซ้ายผมอยู่เลนขวาเนอะ

มันรถรถมันก็เลยหมุนนะครับ
และนายอดุลเนี่ยแหละค่ะคนขับรถพยาบาลเป็นคนเล่าให้ฟังนะคะ

กลับจากส่งศพของผู้เสียชีวิตทั้งห้าราย
ประสบอุบัติเหตุบนดอยอินถนนที่คุณภาคภูมิเล่าไปเมื่อสักครู่
เมื่อคืนนะคะกลับมาจากส่งศพในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี

พอมาถึงเชียงใหม่เนี่ยมาเกิดอุบัติเหตุนี้เลย

เพราะว่ารถพยาบาลที่ไปส่งร่างผู้เสียชีวิต
มีทั้งหมดห้าคันคือห้าศพห้าคันไปส่งนะคะ
แล้วทุกคันส่งศพเสร็จเกิดอุบัติเหตุ
ทุกคันเลยค่ะจะเบาจะหนักแตกต่างกันออกไป
นายอดุลบอกว่ารถผมเนี่ยถือว่าหนักนะ
แต่ยังถือว่าเคราะห์ดีไม่มีใครเป็นอะไร
ก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับเรื่องอาถรรพ์หรือไม่อย่างไร
แต่ก็นี่แหละค่ะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ก็ พี่ชายของ นายกที่เสียชีวิตบอกว่า
ตอนที่นำศพจากเชียงใหม่จะไปปฐุมธานี ค่ะ
รถก็ติดติดขัดขัดติดติดดับดับ

ที่จะเดินทางไปถึงกันได้นะครับ